ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจ
อะไรที่ดีต่อใจเนี่ยชาวบ้านบอกเอาหมดทำหมดนะคะ
พาไปที่ศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เพราะเชื่อกันว่ายันจะสามารถปกป้องแล้วก็ป้องกัน
จากโรคโควิด สิบเก้า ได้นะคะไปพาคุณผู้ชมไปที่ศรีประจันค่ะคุณผู้ชมที่ตำบลวังน้ำซับนะคะวัดเถนพลายตรงนี้แหละเห็นไหมชาวบ้านค่ะสวมใส่หน้ากากอนามัย
เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
รอรับสติ๊กเกอร์ยันกันโควิด สิบเก้า
ที่พระครูพิสุทธิรัตนาพรเจ้าอาวาสวัดเถนพลาย
ท่านทำขึ้นมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน

ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
ถ้าเกิดว่าใจดีกายก็มีกำลังใจ ถูกต้อง
นี่แหละเขาบอกว่าต้องการให้เป็นที่พึ่งทางใจ
มีการวางสายพานนะคะหลวงพ่อวางสายพาน
ให้ชาวบ้านเนี่ยได้หยิบกันไปฟรีฟรีค่ะที่เนี่ยสาราเนี่ย
ที่สาราหลวงพ่อสีชมพูแบบนี้นะคะ
พระครูพิสุทธิรัตนาพรเจ้าอาวาสบอกว่า
เมื่อการระบาดของโควิดสิบเก้าครั้งก่อน
ครั้งแรกเนี่ยก็ทำสติ๊กเกอร์ยันแจกมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
คราวนี้มาอีกค่ะก็อยากให้ชาวบ้านได้รอดพ้นจากโควิดสิบเก้า

มีทั้งสติ๊กเกอร์แผ่นเล็กผ้ายันแผ่นใหญ่
ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อสีชมพู

มียันตรีนิสิงเหนะนี่เห็นไหมยันตรีนิสิงเหนะคะอยู่สี่มุมป้องกันภัยอันตรายแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บ
มีท้าเวสวรรณเทพเจ้าแห่งยักษ์ผู้คุ้มครองแล้วก็ผู้ดูแลโลกมนุษย์
หลวงพ่อปานป้องกันสิ่งอัปมงคลเข้าตัว

ในวัดเนี่ยมาทำพิธีสวดบทพระ ปริตรัตนสูตร

จากโรคระบาดในสมัยพุทธกาล

สำหรับการระบาดระลอกใหม่

จะเป็นสวดบทพระบริษกับบทพาหุง

หุงเนี่ยเป็นบทอัญเชิญเทวดาลงมาคุ้มครองพวกเรา